คุณผู้ชมบอกแล้วว่าบันเทิงไทยรัฐนะคะวันนี้หวานหวานทะเลจืดกันไปเลยค่ะก่อนหน้านั้น
เห็นแล้วนะจ๊ะหมากกับคิมนะโอ้โหปล่อยภาพหวานล่าสุดเลยจ้ะเพื่อนซีเป็นคู่รักเพื่อนซีเลยณเดชน์กับยาย่าคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันเนี่ยกรี๊ดเลยจ้ะ รูปหวานมาก
ร้องกรี๊ดลั่นบ้านเลยคุณผู้ชมค่ะเขาปล่อยภาพนี้ออกมาคุณผู้ชมแฟนคลับเนี่ยนะ
ยายาโอ้โหตายเรียบไปเลยค่ะ
น้องยายาบอกคิดถึงจังเลยค่ะ

แล้วพี่แบร์ตอบว่าไงพี่แบร์ตอบว่างี้

ใจอะใส่ใจอะไรอะ
คิดถึงใจจะขาดหรือว่าคิดถึงดวงใจอะ

เนี่ยไม่ใช่แค่เราหรอกที่อดแซวไม่ได้
แซวแบบนะสุดยอดเลยไม่เว้นแม้แต่หมากคิมด้วยนะ
หมากเนี่ยแหมมาแซวว่า
พี่แบร์ก็สวนกลับเพื่อนซีไปเลยว่า

สุดเลยนะหลายรูปนะคุณนะคะ
คุณผู้ชมและเต้ยจรินพรฟอยนัทพงศ์โทนี่รากแก่

บุษกรอย่างนี้คาริสาดีเจต้นหอมเนี่ย

แล้วคนโสดจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปล่ะจ๊ะ
ไม่ไหวจริงค่ะเจอช็อตนี้เข้าไป
หรือว่านี่น้องโบเมลดายังมาคอมเมนต์เลยบอกว่า
หูรักคู่นี้อืม

ใช่คือน้องโบเขาสนิทกับพี่แบร์เล่นละครด้วยกัน
แต่ว่าจริงน้องโบเขาเป็นเอฟซีของคู่นี้ด้วยนะ
ก็น่ารักอะนะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากภาพหวานผ่านไปแล้ว

มาดูพาคุณผู้ชมมาดูภาพนี้กันหน่อย

แม่แก้วเนี่ยโพสต์ภาพลูกชายกำลังจุดทูปไหว้พระ
แต่บอกเลยคุณผู้ชมค่ะนี่เครื่องประดับของณเดชน์
ขโมยซีนสุดเลยค่ะเดี๋ยวไปดูซิว่ามีอะไรสะดุดตาบ้าง
ตุ้มหูเอ่ยกำไรหินเอ่ย
แถมข้อมือข้างซ้ายคุณผู้ชมซูมเข้าไปหน่อย
กำไรพญานาคสีทองคุณผู้ชม
โอ้โหมันเยอะแยะตามตัวไปหมดเลยนะคะ
แฟนคลับเนี่ยก็พากันทราบดีนะว่าบ้านของคุณณเดชน์เนี่ย
เขาศรัทธาแล้วก็บูชาองค์พญานาคด้วยค่ะ
กำไรพญานาคที่ณเดชน์สวมเนี่ยก็แม่แก้วนี่แหละ
เป็นคนทำขึ้นมาไม่ใช่แค่ณเดชน์นะคะ
ย่าก็เคยสวมกำไรพญานาคแบบเดียวกัน
สีเงินสีเงินของณเดชนสีทองของยายาสีเงิน

เออก็น่ารักดีเนี่ยนิดนึง
แหล่งข่าวข้อมูลบอกว่าแม่แก้วเคยฝัน
ฝันที่มากกว่าฝันฝันถึงพญานาคฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยได้สร้างกำไรอันนี้ขึ้นมาเออนะคะนี่ไม่แปลกใจเลยนะ
ทำไมน้องณเดชน์กับน้องยายาเนี่ยถึงฮอตมากเลย
หล่อมีความสามารถสายมูก็มีโอ้โหรับรองปังปังปังดังทั่วประเทศไปเลย
หรือว่าดิฉันคิดถึงงานอีเวนต์ก็ไม่รู้นะคะ

ว่าถ้าแต่งเขากริ้งหาพี่แจ๊กกะรีนอย่างไวแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ